ไปยิงแล้วเจอปลอกกระสุนปืนเกลื่อนพื้นเลยลองดูสิคะ ได้เปิดกระจกไหม
ทะเลาะกับมัน มันจ่อปืนเข้ามาหาเราเหรอ นี่นะครับ

ซอยนะครับ ตอนที่ทะเลาะกันผมก็ยิงประมาณเนี้ย แล้วผมก็ค่อยๆเลื่อนรถไปเปี้ยงกินกินขมเอาปืนเข้ารถผม โอ้โห นี่มาแบบนี้รถชาวบ้านเขาก็บอกว่าอ้าว รถผมน่ะก็ดูสิเสียหายแบบนี้
โดนปืนแบบมาจ่อยิงอะค่ะ เหตุการณ์แบบนี้เขาก็กลัวเรื่องความปลอดภัย โอ้โห
ทรัพย์สินเสียหายดูในรถตรงคอนโซลหน้าเป็นรูกระสุนปืนแบบนี้
เข้ามาแบบนี้แล้วคนอะ ก็นั่นน่ะสิกลัวเหลือเกินว่าคนจะเป็นอะไรหรือเปล่า
ชาวบ้านจะเป็นอะไรหรือเปล่าเอาแล้วคนก่อเหตุไปไหนอะ
ไปไหนแล้วก็ไม่รู้นี่ค่ะที่ชาวบ้านเขาถ่ายภาพได้ถ่ายคลิปเอาไว้ได้
กระบะตู้ทึบของตัวเองเนี่ยมันมีรอยยิงคอนโซลหน้าเป็นรูแบบที่คุณผู้ชมเห็นแล้ว
บนถนนนะปลอกกระสุนปืนอะตกอยู่เจ้าของรถบอกว่าตอนนั้นน่ะ
กำลังถอยรถได้ยินเหมือนกับเสียงอะไรก็ไม่รู้
คนทะเลาะกันหรือเปล่าแล้วก็ปั้งเสียงดังขึ้นมากลิ่นแบบ
เขม่าวปืนอะ มันเข้ามาถึงในรถเลยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สมุทรปราการค่ะอืม
อยู่ที่ซอยเปรมฤทัยอำเภอบางพลีนะคะ ดูกล้องวงจรปิดหน่อย
อันนี้กล้องวงจรปิดดูเวลาแล้วตีหนึ่งห้านาที
คุณผู้ชมวันที่ยี่สิบสองที่ผ่านมานี่ผู้ชายคนนี้ที่เขียนว่าผู้ก่อเหตุ
แล้ววงไว้ว่าถือปืนอยู่เขาใส่เสื้อยืดเกงยีนนะ
มีผ้าปิดหน้าเดินอยู่ในซอยมีรถเก๋งคันหนึ่ง
นี่นี่คันสีแดงเห็นแล้วขับตามมามาจอดแล้วก็มีผู้ชายสวมหมวกแก๊ปเนี่ย
ลงจากรถแล้วไปหาผู้ชายคนนั้นอะ อืม
หลังจากนั้นก็ พอไปหาเสร็จแล้วปั๊บเขาก็เหมือนกับเจอกันแล้วก็วก
กลับมาพร้อมกัน ฝ่ายผู้ชายที่ถือปืนอยู่เนี่ยเนี่ย
นี่นะคะ ทีเนี้ยอันนี้เป็นหลักฐานกล้องวงจรปิด
ช่วงตีหนึ่งตีหนึ่งกว่าเนี่ยนะ อะ อืม
เมื่อวานนี้นักข่าวก็เลยไปที่ซอยนี้ซอยเปรมฤทัย
เจอกับเจ้าของอู่ซ่อมรถก็เลยถามแหละเอาคลิปอันนี้ให้ดูด้วย
เจ้าของอู่ซ่อมรถเขาบอกว่าอ๋อผู้ชายคนนี้เขาไปรัวยิงปืนในชุมชนอะ
สี่นัด กระสุนน่ะไปโดนรถชาวบ้านรถชาวบ้านเป็นรูเลย
ส่วนผู้ชายคนนี้เขาคือใครเหรอถามเจ้าของอู่บอกเอ้ย
อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาคือใคร ก่อนจะเกิดเหตุนะ
มีโทรศัพท์โทรมา
แล้วก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะมาซ่อมโซ่รถรถมอเตอร์ไซค์นะ
แต่ผมเห็นว่าดึกแล้วผมก็เลยปฏิเสธไป
ผมไม่แน่ใจเหมือนกันคือพี่เจ้าของอู่
เขาก็พยายามเล่าเรื่องราวที่มันพอจะเชื่อมโยงกันได้
ให้กับทีมข่าวเราฟังผมไม่แน่ใจอะ
ว่าตอนที่เขาจะมาซ่อมโซ่รถมอเตอร์ไซค์
แล้วผมไม่รับเพราะว่าตอนนั้นมันดึกแล้ว
เขาก็เสียงขึ้นทัดดูไม่พอใจเหมือนกันนะ
ไม่รู้จะใช่คนเดียวกันหรือเปล่า อืม
มีคนโทรเข้ามาครับว่าจะมามาทำรถ
ลูกชายบอกคนที่โทรมาไม่ใช่ลูกค้านะพ่อ
เพราะว่าข้างล่างถือปืนมาด้วยคนที่โทรอยู่
ผมก็เลยเปิดม่านด้านบนดูก็เห็นผู้ชายชะกันนะครับ
ถือปืนอยู่กลางถนนเดินแกว่งทำเหมือนเหมือนเมาอะครับ

ก็สักพักหนึ่งแกก็เคลื่อนรถออกกันไป
นี่แหละที่ให้ข้อมูลว่าเอ๊ะที่โทรมาหา
เขาดูไม่พอใจแล้วทำไมเขาถือปืนอยู่

แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยทางฝั่งเจ้าของรถคันที่เป็นรู
จากการโดนกระสุนเจาะเนี่ยนะเขาแจ้งความเอาไว้แล้วที่สพบางแก้ว

อยากให้ตำรวจเร่งติดตามดูความเชื่อมโยงเรื่องนี้หน่อยนะคะ อืม